มาดูเรื่องเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ระบบนิเวศหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่สงขลาเนี่ยค่ะมีซากวานเนี่ยมาเกยตื้นที่ริมหาดสมิหลา
ทำให้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปผ่าพิสูจน์นะคะว่ามันเกิดจากอะไร

ไปเจอแม่เต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่บริเวณอ่าวบอนเล็กนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเฝ้าระวังหลุมเลยค่ะแล้วก็รอ
เพราะว่าเดี๋ยวจะฟักเป็นตัวในอีกหกสิบวันนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินท
ก็ได้เปิดเผยถึงการที่ไปตรวจพบร่องรอย
แล้วก็ไปพบหลุมแม่เต่ามาเฟืองรวมทั้งหมดสี่รัง
อยู่บริเวณอ่าวบอนเล็กที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุริน
อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะคะ
ก็ไปพบว่ารังของไข่เต่าเนี่ยนะมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร

แล้วก็คาดว่ามีจำนวนไข่เต่าประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบฟอง
เจ้าหน้าที่ก็เป็นทำการล้อมรังเลยนะคะ
แล้วก็ฝังกลบไข่เต่าที่เดิม
รวมถึงมีการตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อติดตามพัฒนาการของไข่เต่าด้วย
ซึ่งบริเวณอ่าวบอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
เป็นแหล่งที่เต่ามาเฟืองขึ้นมาวางไข่เป็นประจำทุกปีเลยนะ
แล้วปีนี้ก็พบว่ามีจำนวนรังเต่าที่ขึ้นมาวางไข่ถึงสี่รัง
ปัจจุบันนะคะพบว่าเต่ามาเฟืองถือว่าเป็นเต่าที่มีแนวโน้ม
ใกล้นะใกล้จะศูนย์พันเนื่องจากจะวางไข่น้อย
แล้วเขาจะเว้นช่วงนานนะคะรวมถึงมีเครื่องมือ
การทำประมงหลายชนิดที่มันไปส่งผลกระทบ
ต่อการเข้ามาผสมพันธุ์เพื่อวางไข่
แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยของไข่เต่า
มีการออกลาดตระเวนตลอดแนวชายหาดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ที่ต้องให้ความสนใจกับเรื่องของเต่ามะเฟือง
เพราะเป็นเต่าทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลกและหายากที่สุดของไทยนะคุณ
เขาบอกว่าถ้าโตเต็มวัยนะตัวหนึ่งอาจจะยาวได้ถึงสองเมตร
น้ำหนัก สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม
และที่พังงาที่ต้องสนใจเจ้าตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ก่อนหน้านี้ที่เขาหลักพังงานู่นสมัยก่อนเคยมีเต่ามะเฟืองมาวางไข่
แต่ว่าเขาไม่ขึ้นมาวางไข่ห้าปีแล้วนะ
มาเจออีกทีเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นพอขึ้นมาวางไข่ที่ที่ไหนก็ตามของพังงาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องให้ความสำคัญกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ
อันนี้คือที่แรกนะคะที่พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบมาดูอีกที่หนึ่งค่ะ
ที่สงขลา คราวนี้ที่สงขลาเนี่ยไปเจอซากวานโอมูระ
ยังไม่ทราบเพศนะคะโดนคลื่นซัดมาเกยฝั่งบริเวณหาดสมิลา
ก็คาดว่าน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์ค่ะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจวัดความยาววัดได้ ห้าจุดเก้า เมตร
สภาพเนี่ยคือมันผอมโซเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บเนื้อเยื่อ
ไปผ่าพิสูจน์กระเพาะอาหารเพื่อที่จะหาสาเหตุของการตาย
แล้วก็เวลาใกล้เคียงกันนะคะคุณผู้ชมยังพบซากวานที่ลอยมาเกยตื้น
บริเวณชายหาดในพื้นที่หมู่สามที่ตำบลปากแตระที่อำเภอระโนด
อยู่ห่างจากชายหาดสมิลาประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
เบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นวานโอมูระเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งผ่าพิสูจน์ซากต่อไป
โดยผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งอ่าวไทยตอนล่างอย่างพอสุเทพเจือละออง
บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวานที่พบเนี่ยนะ
มีพื้นที่อาศัยอยู่บริเวณหน้าน้ำสากล
รอยต่อหน้าน้ำไทยอินโดนีเซียมาเล
แล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่ามันอาจจะป่วยตาย
แต่ก่อนที่จะป่วยจะมีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อันนี้จะต้องไปรอผลการผ่าพิสูจน์ซาก

ซึ่งตอนนี้คลื่นลมมันแรง
ก็พัดเข้ามาที่ชายฝั่งจังหวัดสงขลา
ก็เลยทำให้วานทั้งสองตัวถูกพัดมาเป็นซากเกยตื้น

ก็เท่าที่เราเสนอไปทั้งเต่ามะเฟืองแล้วก็วานโอมูระ
ถือว่าเป็นสัตว์ที่หายากมากในเมืองไทย

เต่ามะเฟืองเอ่ยวานโอมูระเอยนะครับวานบูด้าแล้วก็ฉลามวานเนี่ยนะครับ